แล้วนอกจากนี้คุณผู้ชมครับอยากจะพาไปที่จังหวัดชนบุรีที่นี่
บอกเลยนะกู้ภัยเขาทำงานกันหนักมาก
เรียกได้ว่าทุกงานทุกสิ่งอะไรที่ช่วยเหลือประชาชนได้

ไทยเขาลงพื้นที่ไปช่วยเหลือหมด
ผมอยากให้ดูภาพบรรยากาศของความวุ่นวายของ กู้ภัยที่จังหวัดชนบุรี
ดูแล้วน่าสงสารจริงเขาดูอะไรกันไปดูฮะ
กา แต่อ้ายก็ฮักเจ้าหลายกว่าไผ ถึงบ่แม่นยักษ์เขียวโตใหญ่ แต่หัวใจก็คักกว่าไอรอนแมน ถึงบ่แม่นซุปเปอร์ฮีโร่แต่อ้ายอยากจีบโต เอากลมๆ เงยๆ อ่า

หาเนี่ยไอ้เจ้าตัวแสบตัวร้ายมาจากไหนก็ไม่รู้

เหตุเกิดที่บ้านเลขที่ หนึ่งศูนย์เจ็ดทับหนึ่งหมู่สองตำบลคลองกิวอำเภอบ้านบึง

ก้มเงยไม่รู้เป็นไขข้ออักเสบกันหรือเปล่า
น่าจะหน้ามืดแล้วค่ะตอนนี้
เขาตามหา งู บองหลา
งูบองหลาก็งูจงอางนั่นแหละ
เขาบอกว่าเป็นบ้องหลาที่ไม่ธรรมดา

เป็นบ้องหลาจอมพเนจร

ดิฉันนึกว่าเป็นลูกชิ้นบ้องหลา

ไม่ทราบที่มาและแหล่งที่ไป

อารมณ์คล้ายนักท่องเที่ยวขอโบกรถติดมาด้วย
เพราะว่าเขาบอกว่าที่จริงแล้วเจ้างูตัวนี้มันไม่ได้อยู่ตรงนี้

แต่มันติดรถโดยสารเขามา
สุดท้ายมันลงตรงนี้ก็เลยยุ่งเลยสิครับ
ต้องตามเหล่าบรรดาพี่กู้ภัยเนี่ยนะฮะ
มาช่วยเอาออกไปที

คนแรกก็คือคุณพี่ปิติเลี้ยวรักโอราน
เจ้าของรถแล้วก็เป็นอดีตผู้ใหญ่บ้าน
เขาเล่าว่าเขาขับรถกระบะอีกคันนึงนะ
ขับอีกคันเนี่ยนะไปขนปาล์มในสวนของเขา
พอเสร็จปั๊บขับรถกลับมาที่บ้านตามปกติ
ซึ่งมันก็ไม่มีอะไรเอาปงเอาปาล์มอะไรลงเรียบร้อย
แต่พอลงจากรถแล้ว เขาไม่ได้ลงคนเดียว
งูมันลงมาด้วย ไอ้งู บ้องหลา
งูพะเนจรตัวนี้มันลงมาด้วย
พอเสร็จปั๊บมันทำไงรู้ไหม ทำไง
มันชูคอแผ่แม่เบี้ย มันอยากจะบอกว่าขอบคุณ
สงสัย ขอบคุณ
แต่พี่ปิติแกไม่ได้ปลื้มปิติด้วย ค่ะ
พอมันชูคอขอบคุณ ก็ตัวใครตัวมันสิครับ ขอบคุณ
พี่ปิติก็วิ่งไปไอ้งูตัวนี้ก็ไปอีกทาง
มันเลยไปไอ้ที่รถคันนี้ที่เป็นเหมือนคล้ายซากรถจอดทิ้งเอาไว้
พอมันเข้าไปได้ปุ๊บจุดที่มันต้องเข้าไปเป็นประจำเลย
ผมไม่แน่ใจว่างูทำไมมันถึงต้องไปตรงนี้ ห้องเครื่องห้องเครื่อง
ใช่มันชอบเข้าไปที่ห้องเครื่อง อัดเข้าไปในนั้น ใช่
ก็เลยต้องโทรตามพี่กู้ภัยช่วยเอาเจ้างูตัวนี้ออกมาจากห้องเครื่องให้ที
ฉันว่าเอารถคันนี้ออกก่อนไหม ไม่แน่ใจ

ผมดูจากสภาพแล้วคันนี้ยังขับได้อยู่เปล่าก็ไม่รู้นะ
ไม่แน่ใจยางเริ่มแบน เออเอา
ทีนี้ล่ะครับกู้ภัยเขาก็ต้องเร่งไม้เร่งมือในการดึงเจ้างูตัวนี้ออกมา

โอ้โหพอเอาขึ้นมาได้ยังกระดึงสายยางออกมา
โอ้โหตัวมันยาวมาก

โอ้โหตอนซูมหน้าไปง่ายนะโอ้โห
บอกเลยนะแบบมันใหญ่จริง
ไอ้งูจงอางตัวนี้เอาดูสิ

นั่นสิห้าคนก็ความยาวมันประมาณสักห้าเมตรได้
โอ้โหใหญ่มากหัวใหญ่เท่ามือพี่
โอ้ขอบคุณ

คุณผู้ชมขับรถมาโดยที่คุณไม่รู้ว่าเจ้างูตัวนี้มันติดรถมาด้วย มีผู้โดยสาร

พอจอดปั๊บมันก็เลยเลื้อยลงมาด้วยแล้วอุตส่าห์
แอร์หมาหมาตัวนี้บอกแอร์จับได้แล้วตอนมันอยู่ให

จริงเตือนภัยนะคุณผู้ชมถ้าเกิดว่าเราเห็นอะไรที่ผิดสังเกตติดรถมากับเราแบบนี้

ไม่ใช่เก็บค่าโดยสารปะโถเอ้ย
ยังไงซะคือเราต้องเห็นบางอย่างที่มันผิดสังเกต
คือถ้ามันเห็นเป็นแค่หางเลื้อยเข้าไปในรถหรือว่าอะไรแล้วก็รีบแจ้งกู้ภัยเลยนะ
ออกมาถ้าเกิดว่าเราอยู่เองทำเองไม่ได้แน่นอน